นอกจากที่คุณนุชสุจิราจะเป็นเจ้าแม่แอปพลิเคชันต่างๆแล้วนะคะ อ่า
สิ่งหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ คือคุณนุ้ยสุจิราเปิดสำนักดูดวงได้เช่นเดียวกันค่ะเหนื่อยเหมือนกันเนาะ

ไม่มีไม่ดีด้วย

ใส่หมูไปแบบว่ากราบพระไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้

ห่วงจุ้ยคือหลายคนเนี่ยเหมือนกับว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยคำว่าศาสตร์ห่วงจุ้ยเนี่ย
บางคนก็อาจจะแบบลืมๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เรายังเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยอยู่

ฮวงจุ้ยจริงๆมันก็คือศาสตร์ของธรรมชาติ

อะไรอย่างเงี้ยรับเออทิศทางรับในสิ่งดีๆเข้ามา ทิศทาง
แต่เผอิญว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไปซื้อบ้าน ต่อจากเจ้าของบ้านเดิม ครับ
แล้วทำให้ได้รู้ศาสตร์ศาสตร์นี้ขึ้นมาก็คือตลับเมตรฮวงจุ้ย

เป็นตลับที่จะต้องวัดทุกอย่างโดยเฉพาะโต๊ะกินข้าว โต๊ะทำงาน
เพราะว่าเลขโต๊ะเนี่ยจะตกตัวไหนเนี่ยมันมีผลกับตัวเรา

ยาว สิบหก นิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไปเดี๋ยว คิดไกลไม่ได้เลย
กว้างแปดนิ้วมึงวางหนังสือยังไม่พอเลย ก็เลขแปดมันเลขมันแล้ว
มันแล้วแต่ เมตร ครึ่งสองเมตรแต่มันแล้ว แต่ มันแล้ว แต่ นะหนู เอาเหรอเอาเหร
เพราะว่าในในหนึ่งตลับเมตรนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะมีตัวแดงกับตัวดำ
ป่ะตัวดำตัวดำคือตัวตกที่ไม่ดีบางทีคือตกแบบว่าศูนย์สิ้น
คดีความอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าตัวแดงกับตัวดำเราต้องดูเพื่อให้เหมาะกับเรา โอ้
เช่นอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีเป็นแบบเออจริง ๆ แล้วมันจะมันจะเป็นแบบสีแดง อ่า
มันจะ มีสีแดงชัดกว่านี้ แล้วก็สมมุติข้างล่างเนี่ยเป็นสีดำ นี้
เราก็จะต้องเอามาตรวจดูว่าเวลาที่โต๊ะเรากว้างประมาณนี้หรือประตูบ้าน
บางคนเขาใช้หลักประตูบ้านเหมือนกันประตูบ้านอย่างเงี้ถ้าประตูบ้านตกปากเสียงอย่างนี้
ก็แปลกที่คนในบ้านเนี่ยมันจะชอบแบบว่า ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเรื่องยุมยุมยิ้มยิ้ม ทะเลาะกัน
โดยเฉพาะประตูที่เข้าบ้าน จริงๆเขาจะ ไม่ค่ะประตูเปิดเข้าบ้าน ประตูรั้วเลยป่ะ อ่า
เข้าตัวบ้านจริง ๆ แล้วบางคนก็ดูตั้งแต่ประตูรั้วอ่า
คือแล้วแต่ความละเอียดหรือแล้วแต่ความแบบเหนื่อยของแต่ละคน
บางคนเหนื่อยเร็ว เหนื่อยเร็วก็เอาประมาณนี้ก็พอใช่ไหม
แต่ถ้าเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเราก็เอาตั้งแต่ประตูแรกเลย
เพราะว่า เราเชื่อว่าหลักของเลขศาสตร์ตรงเนี้ยที่เป็นที่เป็นหลักของฮวงจุ้ยตรงเนี้ยมีผลกับเรา อืม
อาจจะไม่ได้แบบ ผลแบบโอ้โหเยอะมาก แต่ว่า อย่างน้อยๆเนี่ยยามที่เราดวงตกเนอะ เออ อืมค่ะ
ตรงเนี้ยอย่างน้อยๆเขาก็ ไม่ได้ดึง เรา ถูกป่ะ เออเขา ก็อย่างน้อยก็ มันจะช่วย ใช่ เขาจะอุ้ม เราเขาจะ อุ้มอุ้มไว้
เพราะว่าเราเรามีฮวงจุ้ยที่ดีรองรับไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็มีเป็นเป็นเป็นแผ่นกระดาษมาเลยค่ะ ว่าตัวเนี้ยแปลว่าอะไร ค่ะ
อย่างเช่น ตัวแดงบางคนเขาก็แบบว่าซื้อตลับเมตรมาใช่ไหมแล้วเขาก็เอาแต่ตัวแดง
เอาแต่ตัวแดงไม่ได้ต้องดูคำแปล เพราะอย่างนุ้ยเนี่ยบ้านนุ้ยเนี่ยโต๊ะกินข้าว อืม
ถือว่าเป็นอีกโต๊ะหนึ่งที่เป็นโต๊ะสำคัญที่ทุกๆคนต้องดูและต้องเอาไปวัด
ว่าโต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะมงคลหรือเปล่า เพราะเรากินข้าวสามมื้อ ถูกไหมฮะ ฮะ
เราจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยใช้เวลากับเขาอะค่อนข้างนาน แล้วเป็นห้องที่สำคัญของบ้าน เยอะ
เป็นห้องรวมครอบครัว เพราะฉะนั้นเราต้องให้เลขโต๊ะตรงนี้ เป็นเลขที่ดีครับดีที่สุด
นุ้ยเคยเจอโต๊ะที่ที่มาพร้อมบ้านเนี่ยค่ะ ตกสีแดงจริงแต่ พอไปเห็น อืม
ไปเห็นคำแปลก็คือได้ลูกชาย นั่นหมายความว่าถ้านุ้ยกับปอนไม่มีลูกแล้ว อืม
คือเราบอกว่าเราพอแล้วเรามีแค่สองคน เราพอแล้วแล้วเราทำทำหมันแล้ว อืม อื
นั่นหมายความว่าปอนจะ ต้องไปมีเมียอีกคนนึงเพื่อที่จะมี ลูก ไปมี คนอื่น อ๋อ
ซึ่งเคยมีบ้านบ้านหนึ่งก็คือเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ไม่เชื่อ
จนเหมือนกับเหมือนกับพลังอะพลังดึงดู ดให้ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องมี อ่า อื
ก็ต้องไปมีอีกบ้านหนึ่งเพื่อที่จะมีลูก ให้ได้ ให้ได้
ตามที่มันตก อะไร อย่างนั้น เอา โทรศัพท์มาadd ไลน์พี่นุ้ยหน่อย
มันมี ขายทั่วไปเลยค่ะ ตลับเมตรฮวงจุ้ย แต่ว่า ต้องดูเทียบเทียบตัวอักษรจีนให้ดีนะ จริง ๆ อ๋อ
ว่าตกอะไรเช่น สมมุติถ้าเราทำทนาย เราต้องมีคดีความใช่ป่ะ อืม ใช่
ตัวดำมันไม่ดีสำหรับคนอื่นถูกป่ะแต่มันอาจจะดีสำหรับคุณก็ได้
เพราะว่า ถ้าคุณเป็นทนายคุณไม่มีคดีความ คุณก็ ไม่มีงาน เออ คุณจะอยู่ยังไง ถูกต้อง อ่า
แล้วถ้าแบบเออ อืม แต่พี่นุ้ยหนักหนักขนาดไหนหมายถึงว่าดูทุกอย่างเลยไหมก็
ก็วัดประตูเข้าบ้าน วัดประตูรั้ว วัดโต๊ะกินข้าว อ่าอืมอืม

แล้วถ้าสมมติแบบว่าประตูมันไม่เป๊ะพี่ทำงานทุบเลยไหม ต้องทุบ จะบอกอะไรรู้ไหมย้ายบ้าน เฮ้ยนี่พูดเล่นนะ Number one

มันจะอยู่แล้วเย็นๆเวลาเวลาเราอยู่บ้านอะมันต้องอยู่แล้วเราแบบสบายอ่า
ใจอยู่แล้วอยู่แล้วเย็นๆอย่างเงี้ยอ่า

แล้วก็ไม่ค่อยทะเลาะกันเรื่องจุกจุกจิบจิบอะไรอย่างเงี้ย

แต่ทำไมมัน ยังทะเลาะ กัน เออ ยังทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน

แต่ว่าบางบางคนอาจจะเหมาะกับฮวงจุ้ยบ้านนั้นนะ ค่ะ

ก็ต้องย้ายบ้านแทนที่จะทุบอะ

ดิฉันกำลังจะต้องย้ายเรือน
ถ้าต้องไปอยู่ บ้าน ผู้ชาย่ อะพี่ เออ ใช

นอนฝั่งไหนเราควรจะก้าวเท้าไหน

อุ้ยหน้าแม่มุ่งมั่น มากนะ หน้าแม่ มุ่งมั่น มากอ๋อเหรอเรามุ่งมั่นไปปะมุ่งมั่นไปปะ

พนมมือแล้วก็เข้าทางแม่สามี
เหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ?

เคยไปได้ยินมา ว่าผู้หญิงควรจะนอนฝั่งขวา ว่า

นะ เพราะ ว่าปัจจุบันเนี้ย นอนอย่างนั้นเออ อืม

แต่รู้อีกศาสตร์หนึ่งคือเดินข้าม ยังไง ข้ามสามีเหรอ คือ เฮ้ย ยังไงยัง ไงยังไง

นั่งเขานั่งเขานั่งเล่นมือถืออยู่ ที่พื้นอย่างนี้ใช่ป่ะ อ่าอ่าอ่าอ่า

นี่ทุกวันนี้คุณปอน คุณคุณปอนรู้ตัวยังคะทุกวันนี้ว่าโดนข้ามเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ ยอยู่แล้วเราข้ามไหมไม่แล้วทีนี้เรา

กลับบ้านคืนนี้คือแม่เอาผ้าถุงมาครอบหัวพี่ปอแล้วนะ แก้คืนใจอะ
แก้คุณใส จัดจานยานวิภา
เออแก้คุณใส